เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะพาไปดูภัยบนท้องถนน
หนุ่มขับกระบะซิ่งยิงมั่ว

เมื่อหนุ่มคลั่งค่ะคนขับรถกระบะเขาคุ้มคลั่ง
แล้วก็มีการชักปืนออกมาไล่ยิงมั่ว
ปลิวกระสุนปลิวไปโดนเด็ก สิบสี่ ปีจนกระทั่งบาดเจ็บ
ขณะเดียวกันคนขับรถพ่วงนะคะโดนกระสุนเนี่ยเฉียวปาก
แล้วก็ฉลับไปเจาะขมับภรรยาที่นั่งอยู่ข้างๆ
จนตายคาที่ล่าสุดมีการจับกุมตัวมือยิงได้แล้วนะคะ
เขาอ้างว่าก่อเหตุไปโดยไม่รู้ตัว
เรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
นี่คือปืนที่ ใช้ในการก่อเหตุวันนี้ ไปทำอะไรที่ไหนมา ใช่ใช่ ใช่ครับ
ไม่แน่ใจเลยผมไม่รู้ตัวตอนนั้น
แล้วกระจกที่ที่แตกนี่เรายิงออกไปใช่ไหม?

นี่คือคำรับสารภาพของนายอาร์ตสุภาชัยสุ่มเมืองวัยสามสิบเก้าปี
ที่ก่อเหตุใช้ปืนกราดยิงไปทั่วมีเหยื่อกระสุนสังเวยหนึ่งศพบาดเจ็บอีกสอง
ก่อเหตุในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีไปจนมุมที่ชัยนาธ
พร้อมปืนเก้ามมทูตมรณะ
ถนนสายสามสี่ศูนย์สุพรรณบุรีชัยนาฏอำเภอเดิมบางดังบวชจังหวัดสุพรรณบุรี
เกิดเหตุยิงกันตอนสองทุ่มวันที่สิบสองมีนาคม
นายอาร์ตขับรถกระบะไปส่งขี้ไก่ทางภาคใต้
ระหว่างทางเจอรถมอเตอร์ไซค์ขี่ปาดเขาจึงชักปืนยิงกราดด้วยความโมโหโดยไม่สนวิถีกระสุน
และการยิงสุ่มของนายอาร์ตแม่นราวจับวาง
กระสุนปลิวไปถูกนายวีรพันธ์เอี่ยมสะอาดวัยสามสิบสี่ปีคนขับรถพ่วงที่อยู่ใกล้กัน
เฉียวที่ปากก่อนฉลับไปถูกนางสาวมยุรีวัยสามสิบสองปีภรรยาที่นั่งมาด้วย

ขณะที่กระสุนอีกนัดยังพลาดไปถูกเด็กชายเอวัยสิบสี่ปีที่นั่งซาเล้งมากับพ่อจนเลือดสาดไปอีกราย
และยังมีรถเก๋งซูซูกิสีดำถูกยิงที่ฝากระโปรงได้รับความเสียหาย
ตำรวจไล่ล่านายอาร์ตข้ามจังหวัดจากสุพรรณบุรีมุ่งหน้าไปชัยนาทจนกระทั่งเมียของเขาพาแวะเข้าโรงพยาบาลให้หมอฉีดยาระงับประสาทจึงถูกตำรวจจับ
วีรพันธ์คนขับรถพ่วงให้การบอกขณะกำลังขับรถอยู่จู่ๆมีเสียงปืนดังขึ้นกระสุนถากปากตนเองไปโดนภรรยาจนตายต่อหน้า
ส่วนนายมีนวัยเจ็ดสิบปีพ่อของเด็กชายเอ
บอกขณะตระเวนเก็บของเก่าผ่านมาพอดี
จู่นายอาร์ตก็ยิงใส่หลายนัด
กระสุนถูกแขนลูกชายและตามมายิงซ้ำ
ที่รอดมาได้เพราะตนยกมือไหว้ขอชีวิต
เขาจึงระบายอารมณ์ยิงปืนขึ้นฟ้าอีกสามนัด
ตำรวจคุมตัวในอาร์ตไว้สอบสวน
เจ้าตัวยอมรับสารภาพว่ายิงจริง
แต่จากนั้นภาพก็ตัดไปจำอะไรไม่ได้
ในรถพบใบกระท่อมพร้อมตรวจฉี่เป็นสีม่วง
พนักงานสอบสวนจึงแจ้งข้อหาฆ่าคนตาย
คาดสาเหตุมาจากการเสพจนหลอน
การตายของมายุรีสร้างความเศร้าใจให้กับญาติ
ผู้เป็นแม่เดินทางมารับศพลูกสาวด้วยอาการช็อก
หัวอกคนเป็นแม่อยากถามว่าทำไมถึงทำแบบนี้
ในยุคที่ปืนหาง่ายในยุคที่ยาเสพติดมีอยู่แพร่หลาย
ทุกแห่งทุกที่จึงล้วนเป็นสถานที่
ที่อันตรายไม่เคยรู้จักกันไม่เคยมีเรื่องโกรธแค้นกันมาก่อน
ก็อาจถูกหยิบยื่นความตายมาให้ง่าย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน